มาดูเรื่องของการจับยาเสพติดกันบ้างนะคะ
ตำรวจกองปราบรามก็จัดขบวนการผลิตยาบ้าสูตรใหม่
ค่ะคราวนี้เพิ่มดีกรีแรงกว่าเดิม
ผลิตยาบ้าแล้วเอายาไอซ์เคลือบทับอีกทีนึงนะคะ
รวมถึงยังสามารถยึดยาบ้ากว่า แปดหมื่น เมตร
ยาไอซ์แล้วก็อุปกรณ์การผลิตได้ด้วยค่ะ
นางสาวตรรพัศกรต่อมสูงและนายภูลสวัสดิ์เข็มเข้ม
รวมถึงนายทวิทย์เมียนพงศ์ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับได้
ที่บ้านพักในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมยังยึดยาบ้า แปดหมื่น เมตร ยาไอซ์เกือบ หนึ่ง กิโลกรัม
แล้วก็อุปกรณ์ในการผลิตยาบ้าสูตรใหม่ได้ทั้งหมดค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพันธนะนุชชนาธรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยให้ฟังว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการขยายเครือข่ายยาเสพติดที่จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งก็สืบสวนสอบสวนจนมาพบค่ะว่าแหล่งผลิตยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยจากการสอบปากคำก็รู้มานะคะว่า
ขบวนการนี้จะใช้วิธีนำยาบ้าซ่อนเอาไว้ในกระสอบเมล็ดทานตะวัน
เพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ รวมถึงยังดูดซับกลิ่นยาบ้าในขณะลำเลียงได้ด้วย
นอกจากนี้ยังพบด้วยค่ะว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นเครือข่ายชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
ที่จะนำเงินไปจัดซื้ออาวุธ
นายภูลสวัสดิ์ก็รับสารภาพนะคะบอกว่า
ได้รับการติดต่อให้ผลิตยาเสพติดจากนายไก่ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
ซึ่งนายภูลสวัสดิ์มีหน้าที่นำยาบ้ามาเคลือบยาไอซ์

พอทำเสร็จก็จะมีคนมารับไปจำหน่ายโดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทด้วยกัน
ด้านของพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกค่ะว่า
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันผลิตและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าและยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการสั่งการให้ตำรวจกองประคับการปรับปราม
ประสานข้อมูลกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพื่อสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายที่เหลือต่อไป

เอายาบ้าไปเคลือบยาไอซ์ทีนี้ไม่ต้องเสพทั้งยา